เรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐสภา
มีน้อยคนที่จะมีโอกาสได้รับทราบเรื่องราวนี้นะคะ
ทำให้รัฐสภาจัดนิทัศกาลเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมจดจำและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

กระดาษรูปหัวใจติดภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
หลากหลายอิริยาบถถูกเขียนด้วยหัวใจของประสบกนิกรชาวไทย
ที่แสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิ

เป็นส่วนหนึ่งผ่านการจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่กลุ่มงานพิพิธภัณฑ์และจดหมายเหตุรัฐสภาจัดขึ้น
โดยนำเสนอเรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ที่เกี่ยวเนื่องกับงานรัฐสภา
โดยเฉพาะภาพรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
ภาพการลงพระประมาภิไธย
และพระราชทานรัฐธรรมนูญ
และพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่พระราชทานแก่สมาชิกรัฐสภา
รวมถึงจัดแสดงสิ่งที่หาดูได้ยาก
อย่างดวงพระฤกษ์ส่งพระมุรธาภิเษก
ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
และยังนำเสนอสิ่งของที่ทางรัฐสภาจัดทำขึ้น

ถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ

ส่วนแรกนี่ก็จะพูดถึง พระราชกรณียกิจของท่าน
ที่เกี่ยวเนื่องด้วยรัฐสภามาตลอด เจ็ดสิบ ปีนะคะ
แล้วก็ส่วนที่สองก็จะพูดถึงความเป็น
พระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตยของท่าน
ส่วนมากเลยก็จะเป็นพระราชกรณียกิจ

ที่หลายคนอาจจะไม่รู้

หรือว่าการที่ท่านทรงมาเปิดประชุมสภา
ทุกครั้งโดยพระองค์เองถึงสามสิบสามครั้ง

รู้สึกว่าเออจริงมีหลายอีกหลายแง่มุมมาก

ท่านพระราชกรณียกิจท่านมากมายมหาศาล
บุญธริกเขมาชีวะ ข้าราชการรัฐสภา
ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดนิทรรศการนี้
บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจที่ได้

และค้นคว้าเรื่องราวของพระองค์

ทำให้ทราบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง
เป็นพระมหากษัตริย์ที่ท่านทั้งอยู่สูงและอยู่ใกล้ประชาชนนะคะ
คือรู้สึกว่าไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นประชาชนไทยที่อยู่ในส่วนไหนของประเทศก็ตาม
ท่านเสด็จไปหมดท่านทรงมีพระเนธพกันที่กว้างไกล
และท่านไปช่วยเหลือทุกคนจริงนะคะ
รู้สึกว่าท่านเป็นผู้ที่ใกล้ชิดใกล้ชิดกับประชาชน
และเป็นที่รักของประชาชนเป็นอย่างยิ่งค่ะ
รูปแบบนิทรรศการยังมีวีดิทัศน์พระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในฐานะพระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตย
ที่ทรงลงพระปรมาภิไธยรัฐธรรมนูญที่มีพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญสองฉบับ
และไม่ได้ประกอบเป็นพระราชพิธีอีก สิบสอง ฉบับ
รวมถึงที่ทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
แสดงถึงบทบาทสำคัญของพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา
สะท้อนถึงความเป็นศูนย์รวมใจของประสบกนิกรชาวไทยมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ทรงครองราชย์
นำโชคบุญชู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน